ส่วนเรื่องนี้ครับอันนี้ผมเสียดายมากเลยคุณขวัญคุณผู้ชม

ที่ดินหนึ่งตารางวาทำเลทองที่เชียงใหม่ที่เขาประกาศขาย

ขายแปดหมื่นคือนี่กำลังเตรียมจะกดโอนเงินเพื่อซื้ออยู่แล้ว

ที่ดินตรงนี้มีคนซื้อไปแล้วครับ
ประกาศขายมาได้ไม่นานล่าสุดครับ
คูณสองตารางเมตรทำเลทองด้านหน้ามเชียงใหม่
ขายราคา แปดหมื่น บาทโฉนดครุฑแดงด้วยนะฮะ

เจ้าของบอกประกาศขายจริงอะไรจริงไม่ได้ทำคอนเทนต์นะจ๊ะ
หลายคนสนใจและฮือฮามากนะครับเรื่องนี้ครับ
ล่าสุดไปดูโฉมหน้าเจ้าของที่ดินคนใหม่หน่อย

คุณนัทธวุฒิพัฒภารัชชาอายุยี่สิบหกปี

คุณนัทธวุฒิจ้าเป็นนักธุรกิจเชียงใหม่ครับ
ทำธุรกิจอัญมณีแล้วก็โฮสเทลหลายแห่งด้วยนะครับ
เปิดใจบอกว่าพอเห็นประกาศขายที่ดินจิ๋วหนึ่งตารางวา
เชื่อไหม ตัดสินใจ ห้า นาที ซื้อเลย ขาย แปดหมื่น เจ้าตัวบอกซื้อ หนึ่งแสนเลยครับ ทำไมเฮ้ย โอ้โฮ
ให้มากกว่าที่ขายสองหมื่นด้วยนะฮะ
ถามว่าเออโทษนะครับคุณนัทธวุฒิซื้อไปทำอะไรครับเนี่ย

จะทำโฮสเทลเหรอครับหรือว่าจะขยายร้านอัญมณี
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้จะปลูกสร้างอะไรหรอกแต่ต้องการพัฒนาด้านศิลปะ

จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ที่จัดแสดงผลงานศิลปะ

เจ้าตัวเองแค่มีไอเดียแต่คนจะมาสารฝันและเติมเต็มความฝันนี่คือใครรู้ไหมฮะ
ใครคะ คนที่มีไอเดียทั้งหลายเพราะเปิดโอกาสให้คนที่มากมายด้วยไอเดีย
นักศึกษาทุกชั้นปีในประเทศไทยใครก็ได้ที่มีความคิดมีความฝัน

คุณคิดว่าพื้นที่ตรงนี้สองคูณสองตารางเมตรทำอะไรได้บ้าง
ส่งผลงานไปได้ครับ มีการเปิดโอกาสให้แต่ละคนเนี่ยขายไอเดียเข้ามา
คุณณัฐวุฒิคะขวัญมีหนึ่งคนที่แนะนำนะคะ นั่นคือคุณพิรวัตร
เขามีการออกแบบมาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งแปลนไปให้ดู

แต่ใครโชคดีได้รับเลือกจะได้เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท
พร้อมออกค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างตามแบบทั้งหมดเลยนะ
และจะขึ้นป้ายให้เครดิตเจ้าของผลงานและมหาวิทยาลัยนั้นด้วยนะครับ
เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่นะ ประกาศผลเมื่อไหร่ล่ะ
ธันวาคมปีนี้ครับปลายปีนี้
และจะเริ่มก่อสร้างตามแบบทันทีลองฟังเพิ่มเติมครับ
ยังไม่ได้เป็นข่าวดังอะไร ผมก็ติดต่ออาขอซื้อไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ปรากฏ
ว่าพอติดต่อซื้อเสร็จปุ๊บก็เป็นข่าว
ผมเห็นปุ๊บก็ห้านาทีผมก็โอนตังไปเลยผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ราคาเนี่ยผมได้มาประมาณหนึ่งแสนบาทครับผม
แล้วก็เพื่อประโยชน์สูงสุดที่ผมอยากจะทำเป็นโปรเจกต์

ในที่ดินหนึ่งตารางวานี้เนี่ยถ้าใครได้รับเลือกแบบเนี่ย
เดี๋ยวผมจะมีเงินรางวัลให้ ห้าหมื่น บาท
แล้วก็เดี๋ยวเงินสนับสนุนการก่อสร้างทั้งหมด
ผลออกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ๊ยเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชม

บอกว่าอยากออกแบบอยากส่งแปลนไป

คุณนัทธวุฒิเนี่ยเขามีเจ้าของหัวใจหรือยัง
โอเคแต่นี่ใส่เสื้อสีเขียวเหมือนไทยรัฐด้วยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวไม่แน่นะเราอาจจะลองส่งไอเดียแชร์กันไปนะครับ
เผื่อว่าสนใจไอเดียแปลนของที่ผมเคยวาดเอาไว้